ส่วนกลุ่มนักร้องนักดนตรีเองก็ยังคงรวมตัวกัน

เพื่อแสดงถึงความน้อมรำลึกในสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า อย่างต่อเนื่องนะคะ
ล่าสุดค่ะนักร้องนักดนตรีจากหลายสังกัดก็
สร้างสรรค์ผลงานเพลงและรวมตัวกัน
เพื่อถวายแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
อีกสิ่งหนึ่งที่คนในวงการเพลงไทยจัดทำเพื่อแสดงความจงรักภักดี
และน้อมแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย
คือการจัดทำผลงานเพลงที่ชื่อว่ามองบนฟ้า
แต่งเนื้อร้องทำนองโดยพีชพีระและพีระทีม
ซึ่งได้บรรดานักร้องหลากหลายค่ายหลายสังกัดรวมกว่า สองร้อย ชีวิต
ไม่ว่าจะเป็นอาต้อยเศรษฐา ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลขับร้อง ประจำปี สองพันห้า
คุณฝนธนสุนทร คุณตุ๊กวิยดา ติ๊กชีโร่ โป่งปฐมพงศ์หลิวอาราดา อูธนทร แล้วก็อีกมากมาย
ที่มาร่วมขับร้องเพลงนี้พร้อมกับวงออเคสตราวงใหญ่แปดสิบชิ้น
โดยผู้จัดทำเพลงและตัวแทนนักร้องก็บอกว่าภาคภูมิใจที่ครั้งหนึ่งได้ตอบแทนในหลวงรัชกาลที่เก้า
ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาที่แสนเศร้าแต่ทุกคนก็ตั้งใจถ่ายทอดเต็มที่
และขอทำความดีเพื่อสังคม ตามรอยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชต่อไป
สิ่งที่ท่านต้องการมากที่สุดก็คือความรักใคร่ความสามัคคีของคนไทยด้วยกันนะครับ
ผมว่าเพลงนี้สื่อให้ฟังถึงทุกอย่าง
เราเศร้าเราเสียใจทุกคนอยู่แล้วครับ เราอยากจะเปลี่ยนความเศร้าวันนี้ให้เป็นแรงผลักดัน
อย่างที่พระองค์ท่านเคยสอนไว้ว่าให้พวกเรารักสามัคคีอย่างที่อาต้อยพูดเมื่อกี้นะครับ
เพื่อไม่ใช่ว่าเราจะหายเสียใจนะครับเราเสียใจแต่เราต้องเดินต่อไปได้ด้วยนะครับ
เราจะต้องประคองกันด้วยช่วยกัน
พวกเราในฐานะที่เป็นนักร้องนักดนตรีทุกคนนะฮะทุกแขนงทุก ทุกค่ายเลยนะครับมารวมตัวกัน
เพราะว่าเราได้เห็นอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านและเราก็จะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน
แล้วก็ก้าวเดินต่อไปนี่เป็นการรวมใจของพวกเราชาวชาวบันเทิงนะครับ
ได้รับเกียรติอันสูงสุดเลยนะคะที่ได้ร่วมร้องเพลงประวัติศาสตร์ในครั้งนี้นะคะ
ตอนนี้พ่อไม่ได้อยู่กับเราบนโลกนี้แล้วนะคะท่านอยู่บนฟ้าแล้ว
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเดินตามรอยพ่อนะคะทำความดีเพื่อถวายพระองค์ท่าน
ขอให้เพลงนี้ได้อยู่ในใจของทุกคนแล้วก็ขอให้เป็นแรงผลักดันให้ทุกคนรักกันมากขึ้น
ก้าวต่อไปในวันข้างหน้าทำในสิ่งที่ดีเพื่อพ่อของเราครับ
เพราะพ่อพระองค์ท่านมองเราจากบนฟ้าครับ